เรื่องดีกันบ้างดีกว่าแหมเช้านี้อารมณ์คุกกุ่นซะเหลือเกิน
ไปดูเรื่องหวานกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับสาวยายาแล้วก็พี่ณเดชน์นั่นเองนะคะ
ความหวานไม่ลดน้อยกันเลยนะคะสำหรับคู่นี้น่ารักสม่ำเสมอจริงนะคะ
ดีกรีความหวานไม่มีลดค่ะสำหรับคู่ของณเดชน์และยาย่านะล่าสุดฝ่ายหญิงเนี่ยขึ้นโชว์คอนเสิร์ตเป๊กผลิตโชคนะฮะ
ณเดชน์ก็หอบดอกไม้ช่อโตค่ะส่งกำลังใจติดเวทีก่อนขึ้นโชว์ด้วยนะคะ
เรียกได้ว่ากำลังใจดีมากเลยนะคะแล้วก็น้องยายาก็บอกด้วยว่าทุกวันนี้
จะคอยส่งกำลังใจแล้วก็บอกรักผ่านไลน์กันตลอดค่ะ แล้วมีแซวขำๆด้วยนะว่าพี่ณเดชน์เนี่ยยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งมุ้งมิ้งค่ะ
ส่วนที่แฟนคลับตัดต่อรูปครอบครัวมีน้องเดมี่ลูกสาวคุณลีเดียร่วมเฟรมเนี่ยบอกว่าเนี่ยถ้ายาย่ามีลูกเนี่ยก็คงหน้าตาน่ารักประมาณนี้
ยาย่าก็บอกว่าเป็นแฟนคลับของน้องเดมี่อยู่แล้วนะคะถ้าเกิดว่าอยากมีถ้าเธอมีลูกจริงๆเนี่ยก็อยากให้น่ารักแบบน้องเดมี่นี่แหละค่ะ
วางพอดีค่ะ แล้วก็ถ้ามามือเปล่าก็ก็จะรู้สึก แล้วก็เป็น

ค่ะ
ยิ่งมีอายุเขายิ่งมุ้งมิ้ง สาธุขอให้มีลูกแล้วน่ารัก ค่ะก็ก็ก็จริงๆหนูเป็นแฟนคลับค่ะ
คือน่ารักทุกคำตอบแล้วก็ถูกใจนักข่าวทุกคำตอบเลย
นักข่าวกรี๊ดเชียร์กันตลอดเลย
ยิ่งมีอายุเยอะเขาก็ยิ่งน่ารักมุ้งมิ้งใช้คำได้ดีนะคะ
ส่วนเรื่องดราม่าที่คนขุดประเด็นเก่าขึ้นมาบอกว่าเป็นเรื่องบูลลี่เรื่องหน้าตา
หลังจากที่น้องยายาเนี่ยเคยไปออกรายการนึงให้สัมภาษณ์ว่า
คนที่จะมาเป็นแฟนพี่สาวของเธอได้เนี่ยต้องหล่อเท่านั้น
ยายาชี้แจงนะคะว่าเธอไม่ได้มีเจตนาบูลลี่
ค่ะแค่ห่วงพี่สาวไม่อยากให้มีแฟนแค่นั้นเองค่ะ

คือพี่สาวยายาก็น่ารักแล้วน้องยายาก็น่ารัก